แต่งานนี้บอกเลยว่าไม่มีอึ้งเอ้ยไม่มีบึ้ง
เอาไม่มีบึ้ง เล่นคนเดียวได้แล้วนะ แต่ไม่อึ้งแน่นอน เออได้ได้ได้
อึ้งเพราะอะไรเขาไปเจองูที่มันมีสองหัว
อุ้ย งูสองหัวเฮ้ย มันเป็นยังไงเอาไปดูกันสิคะ
นี่ค่ะมันอาจจะดิ้นชักดิ้นชักงอ
แต่คุณผู้ชมคะเราจะทำภาพช้าให้คุณผู้ชมดูชัด
อะไรล้ำหัวล้ำเหรอ ไม่ใช่เตะฟุตบอล

เป็นภาพนิ่งให้ดูเลยฟรีดให้ดูเลยค่ะว่างูมีสองหัวจริง
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าคนบ่มีใจเนี่ยนะคะได้ถ่ายคลิปเจ้างูแปลกตัวนี้ได้ในยามค่ำคืน
แล้วเธอก็บอกว่าตอนที่เธอกลับมาถึงบ้านในช่วงดึกกำลังจะกลับไปนอนในบ้านเนี่ย
แต่รู้สึกว่าเอ๊ะที่พื้นมันมีอะไรดุ๊กดิ๊กอยู่เธอก็เลยเอาไฟฉายส่องไปดูค่ะ
ปรากฏว่าเจองูตัวนี้มันมีสองหัวกำลังเลื้อยดิ้นไปดิ้นมาอยู่หน้าบ้าน
งงสิคะมันงูอะไรงูสองหัวเธอก็เลยถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกนะคะ
ไปถามชาวเน็ตดูมันตัวอะไรชาวเน็ตก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าตกลงเนี่ยมันตัวอะไรตัวอะไรที่มันเป็นแบบนี้นะคะ
แต่ก็ถือว่ามันแปลกมันน่าจะมาให้โชค อดคิดไม่ได้อีกแล้วแบบนี้นะคะ
ก็ตีความกันเอาเองแล้วกันนะว่ามันเป็นงูอะไรที่มีสองหัว
ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะติ๊กต๊อกคนบ่มีใจ